ส่วนใครอยู่โคราชอยากจะให้มาดูของดีเมืองโคราชเหมือนกัน
เพราะชาวบ้านบอกช่วงนี้ฝนตกลงมาแล้ว
สิ่งที่เขาจะทำคือไปหาบัวบกโคน
แล้วก็เอามาทำเมนูลาบวุ้นบัวบกโขด
เฮ้ยมันคืออะไรแล้วทำแบบไหนไปดู
ตามกันไปเลยตามคุณยายละเอียดคุ้มจอหออายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่บ้านสะตะเคียน อำเภอเสริงสางนะคะ
เดินทางไปหาบัวบกโขดที่ป่าชุมชนบ้านตลิ่งชัน
ซึ่งคุณยายเนี่ยบอกว่าบัวบกโขดนั้นจะหาได้ทั่วไปตามป่าเต็งรังหรือป่าเพชร
ซึ่งเป็นป่าโปร่งในพื้นที่ราบ
แล้วบริเวณอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาก็มีป่าลักษณะแบบนี้เยอะ
เห็ดมันก็จะขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะหรือว่าพืชผักต่างก็จะขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ส่วนวิธีการนำไปประกอบอาหารนั้นนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ
จะนำใบบัวบกโขดเนี่ยมาล้างทำความสะอาดเห็นไหมใบบัวบกเนี่ยเห็นไหม
เอามาล้างทำความสะอาดค่ะปรุงใส่เกลือเล็กน้อย
แล้วก็เอาไปคั้นกับน้ำสะอาดแล้วก็เอามากรองในกระชอนตาถี่หรือผ้าขาวบางก็ได้

ใช่จากนั้นทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วมันจะจับตัวกันเป็นวุ้นค่ะคุณ
คือมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก
คันออกมาก็เป็นน้ำปกตินี่แหละ

นี่ค่ะแล้วจะบอกว่ารสชาติของมันจะมีความขมเล็กน้อย

สรรพคุณทางยามีมากมายอย่างเช่นแก้ช้ำใน
เป็นยาแก้ลมแก้ปวดเมื่อย
ตามร่างกายแล้วก็บำรุงกำลังด้วย

สังเกตได้ก็คือใบบัวบกโขด
จะแทงบนพื้นดินขึ้นมาเป็นใบสีเขียว
ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทเล็กน้อย

หลายคนนิยมขุดไปปลูกเป็นไม้ประดับ

เรื่องจริงนะเขาเอาไว้ฟอกอากงอากาศ

แต่เอามาทำอาหารก็อร่อยแล้วดูดิ
เอาเข้าปากปั๊บเฮ้ยเขาบอกว่าอร่อย

พอได้ยินคำว่าคล่องคลอแล้วรู้สึกยังไง

เออลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดอ้าว

หัวของบัวบกโขดเนี่ยมีคุณสมบัติมากมาย
แก้ลมแก้อาการปวดเมื่อยกินบำรุงกำลัง
วิธีการทำบอกนิดนึงบางคนอาจจะไปเจอและอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ
ขึ้นมาเอาไปล้างให้สะอาดฝานบางตากแดดให้แห้ง
แล้วหลังจากนั้นเอามาตำหรือเอามาบด
หัวบัวบกโขดเปล่ารสมันค่อนข้างขมนะ
วิธีการทานที่ไม่ให้ขมเอาไปใส่น้ำผึ้ง
หรือว่าปั้นเป็นลูกกรอนทานเช้าทานเย็น
ปั้นเป็นลูกกรก็ไปสะดอกสะดอกกรอนได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่กรอนแบบนั้นเป็นลูกกรอนเป็นลูกกลมอะนะคะ
เจ้าใบบัวบกโขดเนี่ยเอามาตำแล้วกรองเอาแต่น้ำอืม
ทำลักษณะเดียวกับที่เราคั้นใบย่านางหรือว่าใบเตยนะ
แข็งตัวก็เป็นวุ้นแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็เอามาผสมทำมาเป็นลาบค่ะหรือหรืออีกเมนู
ราดน้ำยำก็เป็นยำวุ้นใบบัวบกโขด
เห็นแล้วเนี่ยก็งงเหมือนกันจะไปทำอะไรได้
สุดท้ายเอาไปทำเป็นยำหรือเป็นลาบแบบนี้ได้